ถามตัวเองซิว่าเราขาดอินเทอร์เน็ตได้หรือไม่ครับ
ยุคดิจิทัลแบบนี้หลายคนต้องติดต่อสื่อสารกัน
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนต้องใช้อินเทอร์เน็ตอย่างแน่นอน

ว่ามีการโพสต์ภาพเปิดเฟซบุ๊กนะครับ

จะเป็นอย่างไรติดตามจากธิดาไอทีของเราครับ

สำหรับใครที่จะเดินทางด้วยรถโดยสารประจำทางหรือรถเมย์
ด้วยจำนวนรถเมย์ที่มีหลายสาย
ทำให้สับสนในการเดินทาง
โดยเฉพาะคนที่ไม่คุ้นชินกับจุดหมายปลายทางที่จะไปนั้น
จึงมีแอปพลิเคชันแสดงผลเส้นทางของรถเมล์แต่ละสายให้เลือกเดินทางค่ะ
อย่างแอปพลิเคชันค้นหารถเมย์ของขอสมก.
มีเมนูให้ค้นหาสายรถเมย์จากต้นทางและปลายทางที่เราต้องการเดินทาง
โดยจะแสดงสายรถเมย์ที่ผู้ใช้เลือกเดินทาง พร้อมกับคำนวณราคาให้เสร็จสรรพ
เพียงเท่านี้ก็ไม่ทำให้ผู้ใช้สับสนในเส้นทางของสายรถเมย์ก่อนออกเดินทางค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเมนูบอกป้ายรถเมย์ในบริเวณใกล้เคียงกับตำแหน่งที่ผู้ใช้อยู่
พร้อมแสดงผลข้อมูลเส้นทางการเดินทางของรถเมล์สายต่างๆ เพื่อเป็นตัวเลือกการเดินทางให้กับผู้ใช้ค่ะ
แถมยังเช็คความปลอดภัยขณะเดินทางเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ
ในแอปนี้ยังมีเมนูสำหรับเช็คความเร็วของผู้ขับรถเมย์
หากพบว่ามีการขับรถเร็วก็สามารถร้องเรียนมายังขสมกได้เลยค่ะ และการเดินทางก็จะยิ่งสะดวกขึ้นในแบบยุคดิจิตอลกับบริการ
ส่วนขั้นตอนของการใช้บริการก็ทำได้ไม่ยากค่ะ
จากนั้นกดเชื่อมต่อแล้วก็จะเข้าสู่หน้าระบบของการล็อกอินค่ะ
สำหรับผู้ใช้งานครั้งแรกจะต้องกรอกหมายเลขโทรศัพท์
วันเดือนปีเกิดและระบุเพศ
เพื่อนำไปกรอกเข้าใช้งาน
เมื่อเข้าสู่ระบบก็จะพบกับโฆษณาขั้นราว สิบห้า วินาที
ดูจบก็สามารถเข้าใช้งานได้ทันทีค่ะ
แม้ว่าจะมีบริการฟรี Wi-Fi บนรถเมล์นะคะ
แต่ว่ายังมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาค่ะ
ขอจำกัดใช้ได้เพียงแค่ สิบห้า นาทีต่อครั้ง

ก็จะต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้ง
แต่ว่าไม่จำกัดจำนวนครั้งในการล็อกอินค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ลองตรวจสอบการเข้าใช้งาน
ซึ่งความเร็วในการดาวน์โหลดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง เมกะบิตต่อวินาที
ขณะที่ความเร็วในการอัพโหลดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เมกะบิตต่อวินาที

ก็ใช้เวลาในการรอโหลดภาพสักครู่หนึ่ง
แต่ว่าไม่สามารถเปิดดูคลิปวิดีโอได้ค่ะ
ผู้โดยสารบางรายยอมรับว่า
ความเร็วในการเข้าใช้งานยังถือว่าช้า
และมองว่าฟรีไวไฟตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมือง

แต่ด้วยข้อจำกัดของเวลาทำให้การใช้งานไม่ต่อเนื่อง
อยากให้เพิ่มมากกว่านี้สักหนึ่งชั่วโมงก็โอเคครับ
บางครั้งเราใช้งานหรือว่าดูวีดีโอในยูทูป

ทำให้เราแบบขาดตอนต้องนั่งลงทะเบียนใหม่เสียเวลาอีก

แต่ก็มันก็ยังโอเคที่ว่าเขาให้บริการฟรี
กับลูกค้าอะไรอย่างนี้บนรถเมย์มันก็ดีอย่างหนึ่ง

ในอนาคตจะมีการหารือกับบริษัทแพนบี
ผู้นำบริการฟรีไวไฟมาติดตั้งบนรถเมย์

และพัฒนาความเร็วในการใช้งานต่อไปค่ะ
ส่วนการจำกัดการใช้งานนั้น
เพียงเพื่อต้องการให้เกิดการใช้งานที่ทั่วถึง
เราก็ให้เขาเก็บข้อมูลเหล่านี้

แล้วก็ด้วยจำนวนคนเขาใช้อย่างที่บอกด้วย

ระยะเวลาการใช้เนี่ยก็คงใช้ได้ไม่นาน

เพราะไม่งั้นเดี๋ยวก็ คนอื่นถ้าใช้ได้นานเนี่ย
คนอื่นก็จะไม่มีโอกาสได้เข้าใช้
ก็ถือว่าให้ให้เปลี่ยนกันใช้นะคะค่ะ

บนรถเมยูโลทู ห้าร้อยห้าสิบ คัน
และมีผู้เข้าใช้งานลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งแสนคน
และในอนาคตจะขยายการติดตั้ง
ยังรถเมย์ประเภทอื่นต่อไปค่ะ
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน